โด่งดังมากจนถึงขีดสุด
เรียกได้ว่าเป็นพระเอกเบอร์ต้นของวงการบันเทิงเลยก็ได้

ผกผันตกต่ำลงเรียกได้ว่าดาวดิ่งสุดขีดเลย
ชีวิตของเขาเนี่ยพลิกผันจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยสาเหตุก็เพราะว่าติดเหล้านั่นเองแต่ว่าทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยกลายเป็นอดีตไปหมดแล้วนะคุณผู้ชมเพราะว่าในวันนี้ปัจจุบันนี้นะคะพี่โอวรุฒเนี่ย
เปลี่ยนชีวิตค่ะหันมาลดละเลิกเล่าเรียบร้อยแล้ว
โดยหลังจากที่ผู้สื่อข่าวนะคะได้รับการแจ้งจากโลกโซเชียล
อดีตพระเอกชื่อดังทำร้านกาแฟเครื่องดื่มที่บ้าน
จังหวัดเชียงใหม่ค่ะพร้อมทั้งเป็นพรีเซนเตอร์
ของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดในโครงการสุรามหันตภัย
ทำร้ายร่างกายทำลายสมองนะคะก็ได้บุกไปหานักแสดงหนุ่มเลย
แล้วก็พบว่าบ้านพักของพี่โอเนี่ยนะเขาเปิดเป็นร้านจริงนะ
เป็นร้านกาแฟชื่อว่าบ้านวรุษนี่อย่างที่เราเห็นแบบนี้นะคะ
จำหน่ายเครื่องดื่มร้อนเย็นต่างทั้งชากาแฟผลไม้
น้ำผลไม้ต่างมากมายอย่างที่เราเห็น
นอกจากนั้นที่ร้านแห่งนี้ยังเป็นศูนย์ประสาน
แล้วก็แหล่งข้อมูลสำหรับผู้ที่ต้องการลดละเลิก
ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอลอย่างจริงจังด้วย
โดยมีพี่โอเนี่ยแหละเป็นเขาเรียกว่าเป็นพรีเซนเตอร์

พร้อมกับมีคุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ครอบครัว

คอยดูแลแล้วก็ให้คำปรึกษาอย่างใกล้ชิดอีกด้วย
ของเราก็คืออันนี้นี่ นะครับ
บอกว่า สุรามหันตภัยนะครับ
ทำร้ายร่างกายทำลายสมองนะครับ

ผมก็เลยทำเสื้อนี้ออกมาครับเพื่อสนับสนุนโครงการนี้ครับ
ไหนๆก็ผ่านการดื่มมาเยอะแล้วนะครับ
ตอนนี้เราหยุดแล้วเราก็อยากให้คนอื่นนะครับ
ที่ติดสุราก็ได้มาลองฟังลองลองปฏิบัติดูนะครับ
ว่าจะ งดเหล้าหยุดดื่มเหล้ากันได้ไหม
เพิ่งไม่นานนะครับอันนี้ทุกอย่างเราก็คือเพิ่งเริ่มต้นเหมือนกันนะฮะ
เราก็เริ่มต้นร้านกาแฟบ้านวรุษเนี่ยนะครับ
พร้อมๆกับโครงการ เสื้อนี้ด้วย
พี่โอวรุธเนี่ยถือว่าเป็นแบบต้นแบบของใครหลายคนเลยละกัน
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีใจที่อยากจะเลิก
ทำยังไงก็เลิกได้อยู่ทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่ใจนะคะ
แล้วนี่แหละเขาก็เลยอยากที่จะถ่ายทอดความรู้สึก
ว่าถ้าเกิดใครมีปัญหาอยากจะเลิกเล่าเนี่ยก็ปรึกษาได้
ปรึกษากับพี่โอได้เลยนะคะแล้วยิ่งในช่วงเข้าพรรษาแบบนี้
ถือว่าเป็นโอกาสดีโอกาสเหมาะนะสำหรับใครที่ตั้งใจเอาไว้แล้วว่าจะ
เลิกเล่าหรือว่างดเหล้า ดูจากตัวอย่างของพี่โอวรุธได้เลยนะคะคุณผู้ชม
ก่อนหน้านี้ถ้าหลายคนติดตามสื่อเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าพี่โอเนี่ยผอมนะ
เหลือแต่กระดูกแต่ว่าตอนนี้ลดละเลิกได้แล้วเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่
กลับมาเป็นพี่โอวรุธคนเดิมนะคะเชื่อเหลือเกินว่าร้านของพี่โอเนี่ยไปรุ่งแน่นอน
เลิกแบบเด็ดขาดเลยนะพี่โอบอกแบบนี้ หน้าตาสดใสขึ้นเยอะ
แสดงความยินดีกับร้านใหม่ของพี่โอด้วยละกันเนาะ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่โอวรุธของเราด้วยนะคะคุณผู้ชม